การช่วยชีวิตของสิ่งมีชีวิตก็ถือว่าเป็นการทำบุญอีกอย่างหนึ่งนะครับ
ไปช่วยชีวิตสุนัขตัวนี้เพราะสุนัขตัวนี้ตกบ่อดินแช่น้ำ
หนาวข้ามคืนรอความตายแต่ท้ายที่สุดเจ้าหน้าที่และชาวบ้าน
ก็สามารถที่จะไปช่วยขึ้นมาได้นะครับ
นี่ฮะชาวบ้านและเจ้าหน้าที่ก็รู้แล้วว่าจุดเกิดเหตุตรงไหน
คุณดูสิบ่อลึกมากที่เพิ่งจะถูกขุดขึ้น
และเจ้าหน้าที่ก็ไต่บันไดลงไปเพื่อจะช่วยเหลือเจ้าสุนัขตัวหนึ่ง
ซึ่งตกลงในบ่อดินนี้และบ่อดินนี้สูงตั้งห้าเมตรนะคุณ
เขาขึ้นมาไม่ได้แล้วเขาแช่ทั้งน้ำทั้งอ่อนล้า
อยู่ในบ่อดินนะข้ามคืนมาแล้วนะครับ
ก็เป็นสถานที่ที่กำลังก่อสร้างเพื่อวางถังน้ำมันในปั๊มน้ำมัน
ริมถนนสายพยาวป่าแดดบ้านห้วยน้ำขาวนะครับที่จังหวัดพยาว
ซึ่งสุนัขตัวนี้อยู่ในการหนาวสั่นและอ่อนแรง
เจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลที่ลือชาตะมนต์ท่าวังทอง

นี่ค่อยดึงขึ้นมาโอ๊ยระวังหล่นระวังหลุดลูก

คือกลัวกลัวเชือกหลุด

คือแขนขาหักหรือหลังหักอะไรได้นะ
กลัวหลุดตกลงไปอีกมันสูงอะนะ
สอบถามคนงานก่อสร้างทราบว่าพอตอนเช้าเข้ามาทำงาน
ก็เห็นสุนัขตัวนี้อยู่ในบ่อที่ขุดไว้ซะแล้ว

แต่คาดว่าสุนัขซึ่งไม่ทราบว่าใครเป็นเจ้าของเนี่ย
คงจะตกลงไปเมื่อกลางคืนที่ผ่านมา
แล้วก็แช่น้ำภายในบ่อขึ้นมาไม่ได้
เพราะแหมขึ้นมายากแต่พอขึ้นมาได้แล้ว
เขาก็สามารถที่จะวิ่งสามารถที่จะเดินได้แล้วนะ
กลับบ้านเลยนะลูก

แม่บ่อเพิ่งขุดไง ครับ ใช่ค่ะ
เขาก็อาจจะไม่รู้นะคะ ค่ะ ไม่ชินทาง